ตำนานของวงการบันเทิงเหมือนกัน พี่แอนทองประสมฮะบอกเลยว่าเธอเนี่ยอยู่มานานอยู่มาทุก ยุคแล้วก็เป๊ะปังตลอดเวลา ใช่แล้วล่าสุดเลื่อนไปเห็นไอ ค่ะ ใช่ ก็เขาเป็นเจ้าหญิงของวงการ
พี่แอนโอ้ยสะดุดเลย ความสวยไงจ๊ะเออพี่แอนนี่เขาสวยจริงๆฮะสวยจริงๆ สะดุดอะไรจ๊ะ
คุณผู้ชมต้องบอกว่าภาพเซตล่าสุดของพี่แอนเซตนี้นะฮะมีความหน้าเด็ก มีความกระชากวัยมากๆ กระซิบบอกหน่อยละกันว่าพี่แอนเนี่ยเขาเข้า
เลขสี่มาสักพักแล้วนะจ๊ะ เออแต่ว่าเขาสี่สิบที่เป๊ะสุดๆ คุณผู้ชมดูหลักฐานอยู่ที่หน้าพี่แอนตรงนี้ แล้วดูนะความผิวความหน้าเด็กของพี่แอนนะ
โอ้โหบอกเลยหยุดอยู่กับที่จริงนะฮะ
ซึ่งนอกจากภาพนิ่งทั้งหมดนี้แล้วนะคะ
คลิปนี้นะฮะมีการใส่ฟิลเตอร์นิดหน่อย

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ตาลอยๆแบบนี้พี่แอนเขาแซวตัวเองเลยว่า
อุ๊ยขอตัวไปนอนก่อนดีกว่าจ้ะ
เดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้กันก่อนนะครับ
อ่าเนี่ยแม่เขานะ

พอโผล่ข้างมานิดนึงเป็นหน้าสดอะสวยอยู่

เหลือขึ้นบนนี้ยังไงก่อน แม่ต้องไป อะแม่ต้องนอนหรือเปล่า
อันนี้ก็คือเป็นมุมเฮฮาของพี่แอนนะครับ ค่ะ
ดูมุมเฮฮาของพี่แอนมุมขำไปแล้ว

แต่คราวนี้นะฮะไม่ได้มาคนเดียวแล้ว

มาจาก ไอ จี ของแต้วเป็นคลิปแฟชั่นวิดีโอเก๋ๆ

แต่ที่ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้แค่คลิปเดียว

ขอสักหน่อยขอทั้งคู่ร่วมงานกันสักเรื่องหนึ่งได้ไหม

จะเอาพี่แอนเนี่ยมาเป็นผู้จัดและแต้วเป็นนางเอก ก็ได้ อ่านี่ก็ได้
หรือว่าพี่แอนกับแต้วจะปะกันสักเรื่องเลยก็ดี

เป็นสองสาวสวยคุณภาพทั้งคู่นะฮะ
แล้วก็แอบเห็นพี่แอนเขามาแซวใต้ใต้คลิปแต้วด้วยนะ

เป็นการเดินสับไปฟาดอะไรอย่างนี้

แต่จริงพี่แอนหลังแกมาสายฮาหน่อย

ก็ต้องบอกว่าถ้าแม่มาเบอร์นี้
ลูกสาวอย่างพวกเราเอาไงดีจ๊ะ
ขอประทานโทษยกมือไหว้
แม่รับบทสวยแม่ขายสวยแม่ขายเลย
ขายค่ะเหลือพื้นที่ให้เรายืนสักนิดหนึ่ง

ใช่แต่ว่าพอเห็นเขาสองคนแบบนี้น่าสนใจจริงคุณผู้ชม
เอาจริงยังไม่เคยเห็นเขาโคจรมาร่วมงานกันเลย
แล้วก็คือ เขามากฝีมือทั้งคู่มือรางวัลทั้งคู่นะคุณผู้ชม ต้องมานะ

แอนเป็นผู้จัดอยู่ยังไม่เคยเรียกใช้งานแต้ว